อรุณสวัสดิ์นะคะที่สามารถรายงานสภาพอากาศให้ทราบกันในรู้ก่อนร้อนหนาวแล้ว
เจอกันแบบนี้ทุกประจำวันหยุดสุดสัปดาห์นะคะเอาล่ะต้องขอเตือนขอย้ำเรื่องของสภาพอากาศกันหน่อย
พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรท่านไหนที่กำลังจะเพาะปลูกนะคะตรวจสอบสภาพอากาศกันนิดนึง
ก็แสดงให้เห็นถึงพื้นที่ที่มีฝนตกโดยเฉพาะแถบฝั่งตะวันตกและภาคใต้ของประเทศไทย
ปัจจัยช่วงนี้นะคะก็ยังคงเป็นเรื่องของลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้
คือลมประจำฤดูเนี่ยจะค่อนข้างมีกำลังแรงนะคะส่งผลทำให้ภาคใต้ภาคตะวันออก
แล้วก็บริเวณทะเลเนี่ยมีฝนตกแล้วก็มีคลื่นสูงด้วย
ขณะเดียวกันตอนบนของประเทศไทยร่องฝนพาดผ่านภาคเหนือ
และตอนบนของภาคตะวันออกเฉียงเหนือจึงทำให้บริเวณดังกล่าวมีฝนตกชุกตกกระจาย
โดยเฉพาะจุดที่ฝนตกซ้ำซากก็จะยังคงตกอยู่แบบนั้นนะคะ
ส่วนคลื่นในทะเลค่ะดูเหมือนว่าจะเบาลงจากช่วงสัปดาห์ก่อน
หรือช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยนะคะแต่ก็ยังคงต้องระมัดระวัง
คลื่นสูงประมาณหนึ่งถึงสองเมตรอยู่ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวังนะคะ
การอากาศตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่สิบสามกันยายนค่ะ
สำหรับภาคเหนือและภาคอีสานจะมีฝนฟ้าขนองร้อยละหกสิบถึงแปดสิบของพื้นที่
ตกหนักบางแห่งโดยเฉพาะพื้นที่รุ่มใกล้ทางน้ำไหลผ่าน
ให้ระมัดระวังอันตรายจากน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากนะคะ
ใครมีของมีค่าให้ยกไว้บนที่สูงส่วนเกษตรกรควรทำทางระบายน้ำเพื่อป้องกันความเสียหายในพื้นที่การเกษตรและระวังโรคพืชจากเชื้อราค่ะ
ส่วนภาคกลางและภาคตะวันออกฝนฟ้าขนองร้อยละสี่สิบถึงเจ็ดสิบของพื้นที่
เน้นตกหนักเน้นตกหนักทางตอนบนของภาคนะคะพื้นที่ริมทะเลจุดที่มีฝนคลื่นจะสูงสองเมตร
เกษตรกรต้องระวังโรคเน่าในกล้วยไม้และดอกดาวเรืองและควรเปิดเครื่องตีน้ำเพิ่มออกซิเจนให้สัตว์น้ำด้วย
สำหรับภาคใต้ค่ะมีฝนฟ้าขนองร้อยละสี่สิบถึงแปดสิบของพื้นที่
เน้นตกหนักฝั่งอันดามันนะคะจุดที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่าสองเมตรเดินเรือได้ด้วยความระมัดระวัง
ส่วนเกษตรกรให้ระวังศัตรูพืชจำพวกหนอนและโรคใบติดในทุเรียนค่ะ
สำหรับผลไม้ยอดนิยมอีกอย่างหนึ่งที่ถือว่าเป็นราชินีผลไม้ก็คือมังคุดนั่นเอง
บางพื้นที่เกษตรกรบอกโอ๊ยราคาตกต่ำเหลือเกินราคาเนี่ยไม่ถึงสิบบาทเลย
ดังนั้นแล้วช่วยอุดหนุนกันหน่อยนะคะเจอมังคุดที่ไหนก็เหมามาเลยค่ะ
ถือว่าช่วยพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรส่วนเกษตรกรเองก็ต้องตรวจสอบสภาพอากาศ
เพื่อที่จะคำนวณเรื่องของการใช้น้ำกันด้วยนะคะวันนี้ลาไปก่อนพรุ่งนี้เจอกันใหม่สวัสดีค่ะ